มองโลกวิทยาศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เราไม่สามารถจะพยากรณ์ได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่ชัด
แต่ วันนี้ ผมจะขอนำ ภาพการมองในสภาพรวมว่า
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่สำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ที่เราน่าจะต้องติดตาม
เมื่อเราค้นพบคำตอบใหม่หนึ่งคำตอบสำหรับคำถามหนึ่ง
มักจะเกิดคำถามใหม่ขึ้นมาสิบคำถาม

เพราะฉะนั้นในวงการวิทยาศาสตร์พื้นฐาน

นั้นยังมีโจทย์มากมายที่รอให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ
นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามจับตากันต่อไป
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยี
เทคโนโลยีปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์
เพราะเทคโนโลยีสร้างความเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านบวกและด้านลบ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษนั้น
เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ ที่กำลังกลายเป็น เป้าหมายใหญ่
ประเด็นใหญ่ของประเทศ
เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีในตะวันตกแล้ว
ประเทศจีนก็ประกาศตนว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
จะเป็นผู้นำโลกทางด้านปัญญาประดิษฐ์
ในอีกด้านหนึ่งที่แน่นอนจะต้องมีการติดตามกันเสมอ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอวกาศ
เรื่องอวกาศ เรื่องดาราศาสตร์ เรื่องจักรวาล
มีเรื่องราวมากมายที่การค้นพบใหม่ๆก็เกิดขึ้น
แล้วก็มีศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้น
ดังเช่นเรื่องของคลื่นความโน้มถ่วง
ที่เกิดจากการพยากรณ์ของไอน์สไตน์
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก กว่า หนึ่งร้อย ปี
จึงมีการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงจริง
เพียงเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
และก็ตอนนี้ คลื่นความโน้มถ่วงก็กลายมาเป็นศาสตร์ใหม่แล้ว
เป็นสาขาใหม่ของดาราศาสตร์
คือ ดาราศาสตร์คลื่นความโน้มถ่วง
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จะมีการค้นพบ ใหม่ๆอีกหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อีกเรื่องหนึ่งด้านอวกาศที่จะต้องจับตากัน
ก็คือเรื่องของการท่องอวกาศ

การสำรวจดาวอังคารและบรรดา
ดาวเคราะห์น้อยแล้วก็ดวงจันทร์
บางดวงของดาวเสาร์ของดาวพฤหัสบดี
น่าสนใจในแง่ของการค้นหาสิ่งมี
ชีวิต แล้วก็สำหรับท่านที่ สนใจเรื่องการการท่องอวกาศ
อาจจะได้เห็นนักท่องอวกาศคนแรกๆ

ที่จะต้องเสียเงินซื้อตั๋วไป
ในเรื่องของสภาพแวดล้อมนั้น

สหรัฐอเมริกา ได้แสดงตน
จะมาร่วมจับมือกับประเทศจีน

ในการแก้ปัญหาโลกร้อน
แต่ว่าจากการที่มีการเปลี่ยน รัฐบาลใหม่
เปลี่ยนประธานาธิบดีมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์
ค่อนข้างที่จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะต้องไปทุ่มเทอะไรมากมายนัก

แต่ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ทั่วโลก

ที่ถูกมองว่าละเลยปัญหาโลกร้อนมานานนั้น
ได้ตั้งเป้าความมุ่งมั่นอย่างจริงจัง
ว่าจะร่วมในการแก้ปัญหาโลกร้อนด้วย
สิ่งที่จะต้องจับตามองกันอย่างหนึ่ง
ในปีพุทธศักราช
ก็คือการตั้งเวลาใหม่

ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ให้เข้าใกล้ เที่ยงคืน

แปลว่าโลกมีความเสี่ยงสูงมากๆ

สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้า

จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่

ของการตั้งนาฬิกาวันสิ้นโลกนั้น
ก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโลก
ว่ามีความเสี่ยงต่อภาวะ

หรือความหายนะใหม่หรือไม่

ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเลยครับ
ถ้ามีการตั้งเวลาใหม่

ถ้าขยับเข้าไปใกล้เที่ยงคืน
แปลว่าโลกยิ่งมีภาวะความเสี่ยง

แต่ถ้ามีการตั้งเวลาใหม่

เช่นเป็นสามนาที

ก็แปลว่าเราก็อาจจะ

อย่างแน่นอน การตั้งเวลาใหม่

ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป

แต่ผมคิดว่าที่สำคัญกว่านั้นนะครับ
เรามิใช่เพียงแต่

การตั้งเวลาใหม่หรือไม่

เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วตัวเรานี่แหละ

จะมีการตั้งเวลาใหม่หรือไม่

เราอยากจะให้มีการตั้งเวลา

จะสำเร็จหรือไม่ย่อมขึ้นอยู่กับ
คนส่วนใหญ่ของโลกครับ

อเมริกาเขามีได้เราก็ต้องมีได้
เพราะว่าถ้าเราไม่มีเออเราก็โดน

เรามาคุยกันนะปัญหาทุกอย่างในโลกนี้
แก้ได้ด้วยการใช้ปัญญา

แล้วก็พฤติกรรมเราเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาโลกร้อน